ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูจริงแล้วประเทศไทยมีหลายคดีนะคะ
แล้วก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศแล้ว

ถือได้ว่าคดีเหล่านั้นเป็นบทเรียนราคาแพงราคาแพง
ให้คุณผู้ชมได้กลับไปดูกันหน่อยนะคะ

สำหรับคดีทุจริตโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่าน
สำหรับคดีนี้คณะกรรมการป้องกันและปรับรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าปปชได้ดำเนินการสอบสวนที่ดินจำนวนห้าแปลง
เนื้อที่ก็รวมแล้วนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ไร่
ซึ่งเป็นที่ดินที่ออกโฉนดโดยมิชอบจากการที่นายวัฒนาอัศวเหม
ซึ่งใช้อำนาจหน้าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น
บังคับข่มขู่ซื้อมาจากประชาชน
แล้วก็บังคับให้ข้าราชการสังกัดกรมที่ดินและกรมการปกครองออกโฉนดให้
แล้วก็ยังเอื้อประโยชน์ให้แก่บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้าง
ที่สุดแล้วค่ะปปชจึงมีมติชี้มูลความผิดทางอาญากับนายวัฒนา
นำไปสู่การส่งเรื่องให้อายการสูงสุด
ยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะ
ก็พิพากษาให้นายวัฒนามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ลงโทษจำคุก
แล้วก็เพิกถอนโฉนดห้าแปลงเนื้อที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ไร่ โดยให้ที่ดินนะคะกลับคืนสู่สาธารณสมบัติของแผ่นดิน
ส่วนเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าว
สารยกฟ้องเนื่องจากว่าคดีขาดอายุความค่ะ
คดีนี้สร้างความเสียหายให้กับประเทศมหาศาล
สูญเงินไปกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาท
โดยที่โครงการเหล่านั้นทำเกือบเสร็จสมบูรณ์แต่ก็ต้องถูกทิ้งร้าง
ที่สำคัญประเทศก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย
ก็กลายเป็นอนุสรเตือนใจการทุจริตจนมาถึงทุกวันนี้
และผู้ที่กระทำความผิดก็ยังคงหลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศอีกด้วย
มาดูอีกหนึ่งคดีที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
เงินไปกว่า สองพัน ล้านบาท
นั่นก็คือคดีทุจริตจัดซื้อรถแล้วก็เรือดับเพลิงของกรุงเทพมหานคร
ที่มีการหัวประมูลในการแข่งขันประกวดราคา
คดีนี้ได้เปิดช่องให้เจ้าหน้าที่รัฐแสวงหาผลประโยชน์จากผู้เสนอราคา
และผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเองก็มีส่วนสนับสนุนการกระทำความผิด
โดยมีรายชื่อนักการเมืองหลายคนที่ถูกชี้มูลจากปปช.
ที่สุดแล้วคดีนี้สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ก็พิพากษาให้นายประชามาลีนนท์มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้า
ประกอบมาตรา แปดสิบสาม และพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ
ให้ลงโทษจำคุก สิบสอง ปี เนื่องจากว่านายประชาเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทที่ขายรถแล้วก็เรือดับเพลิง

สำหรับคดีนี้นะคะผู้ที่กระทำความผิดก็ยังคงหลบหนีอยู่ต่างประเทศเช่นเดียวกันส่วนรถดับเพลิงสามร้อยสิบห้าคันแล้วก็เรือดับเพลิงสามสิบลำที่ซื้อมาตอนนี้ก็ยังถูกจอดนิ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์
เหล่านี้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับคดีทุจริตที่รัฐต้องสูญเสียเงินจำนวนมหาศาลค่ะ